ช่วงนี้ก็ยังคงมีแต่เรื่องราวของข่าวโหดๆอยู่ นะเป็น ค่ะ
เรื่องราวฆ่ากันตายที่เกิดจากความรักอีกแล้วนะฮะอีกคู่หนึ่งครับ
พัทธลุงฝ่ายชายเป็นถึงอดีตผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็คบกับฝ่ายหญิงมา
อยู่กินกันมาสิบเจ็ดปีแล้วครับมีลูกหนึ่งคน นานมากนะ ค่ะ อืมเขา

ปีแล้วแต่ไปหึงหวงระแวงว่าเดี๋ยว
ภรรยาจะปันใจจะมีคนใหม่หรือเปล่า

ขณะที่ไปยืนล้างคอกหมูอยู่

คอกหมูในพื้นที่หมู่ห้านะครับ
บ้านด่านตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพฤษ

นายประกอบบัวทองเรืองอายุหกสิบสามปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะบนเขาปู่ครับ
ใช้ปืนจุดสามแปดไปจ่อยิงนาง

หนึ่งนัดกระสุนฝังในจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุก็หลบหนีเข้าป่าไป
จากการตรวจสอบที่ขนำหน้าคอกหมูนะครับ

นะฮะใต้โต๊ะไปพบขวดเบียร์ที่กินหมดแล้ว
อีกสี่ขวดอยู่ใต้โต๊ะ

เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พ่อก็นั่งนั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าขนำนะ
คล้ายกระท่อมนะฮะเป็นขนำอยู่หน้าคอกหมู

ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านพักอีกหลังหนึ่ง
ซึ่งอยู่ริมถนนสายเขาปู่ศรีบรรพฤษซึ่งห่างจากคอกหมูเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโล
พอไปถึงตัวลูกสาวกับแม่ก็จอดรถแล้วก็เดินไปคอกหมู
ฉีดน้ำล้างคอกหมูเหมือนปกตินะฮะให้อาหารหมูเหมือนปกติ
ตอนนั้นเนี่ยพ่อเดินออกมาแล้วจากขนำเดินไปหาแม่
แม่เนี่ยเอาสายยางฉีดน้ำล้างคอกหมูอยู่
แล้วแม่กับพ่อเนี่ยก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันหนักขึ้นหนักขึ้น
จนกระทั่งพ่อใช้ปืนยิงแม่ไปหนึ่งนัด
ตัวเองก็ตกใจร้องห้ามแล้วแต่พ่อก็หนีไป
ตนเองก็เลยรีบโทรตามญาติให้โทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งมาช่วยแม่
รอกระทั่งกู้ภัยมาแล้วก็นำตัวแม่ส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สารอนุมัติหมายจับนายประกอบแล้ว
จากการสอบสวนทราบว่าหลังก่อเหตุนายประกอบก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกลับไปที่บ้านพัก
ก่อนจะทิ้งรถแล้วก็เดินเท้าขึ้นเขาปู่ไปในเขตเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วก็ไม่ได้มีการนำโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วยนะครับ
คาดว่าป้องกันการติดตามจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของตำรวจ
ตอนนี้มีการมอบหมายให้นายตำรวจฝีมือดีที่มีความชำนาญในการเดินเขาบนเส้นทางเขาปู่เนี่ยติดตามไล่ล่าไป
นะก็ค่อนข้างจะกระชั้นชิดแล้วและคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็ววันนี้ครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปคุยกันกับญาติผู้ต้องหาเพื่อให้ไปขอให้มอบตัวกับตำรวจอีกทางหนึ่งด้วย
จากการไปสอบถามชาวบ้านระแวกนั้นเนี่ยก็ทราบว่าสามีภรรยาคู่นี้เขามีปากเสียงกันบ่อย
โดยเฉพาะช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกันหนักมากนะครับ
เพราะว่าฝ่ายชายหึงหวงฝ่ายหญิงเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีสวยเลยแหละ
ขยันทำมาหากินและยังเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านด้วย
ก็มีน้ำใจครับช่วยเหลือสังคมคนจะเข้าหาเยอะหน่อยนะฮะเป็นเหตุทำให้ฝ่ายชายก็หึงหวงแหละ
ภรรยาสวยนะครับระแวงด้วยนะผู้ต้องหาเองก็เป็นคนที่มีฐานะทำธุรกิจหลายอย่างมีเงินมีทองครับ
เลี้ยงหมูทำสวนยางทั้งขายหมากก็มีฐานะพอสมควรซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาก็มีภรรยามาแล้วหลายคน
แต่ก็อยู่กินกับภรรยาคนนี้ผู้ตายเนี่ยสิบเจ็ดปีแล้วครับลูกสาวอายุสิบห้าแล้วหนึ่งคนก็ไม่คาดคิดว่าสุดท้ายจะมาทะเลาะกันกับเรื่องเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องหึงหวงแบบนี้
อยู่กันมาตั้งนานมีลูกด้วยกันนะคะ